มายสปาวัน รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งฝีมือคนไทย
เปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบ
โดยชูจุดแข็งแบตเตอรี่ลิเทียมไอออน
สามารถใช้เดินทางได้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
ต่อการชาร์จไฟฟ้าหนึ่งรอบชาร์จ
ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า
สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งรถคันนี้สามารถเริ่มจองได้แล้ว
จะสามารถส่งมอบยานยนต์ไฟฟ้า
แก่ลูกค้าที่สั่งจองไว้ได้ในช่วงสิ้นปี สองพัน
ซึ่งราคาตกคันละ หนึ่ง ล้านบาทเศษ
เราคงมองที่ประมาณสัก ห้าถึงหกพัน คันในช่วงของปีแรกนะฮะ
หลังจากที่เราผลิตแล้วก็เริ่มส่งมอบนะครับผม
หลังจากนั้นเราก็คงเริ่มทำการตลาดมากขึ้นนะครับ
ช่วงแรกเนี่ยเราคงเน้นไปที่ในเชิงของการที่เป็นรถ
เรื่องของที่เป็นรถฟลีดหรือรถที่เป็นเหมือนกับขนส่งสาธารณะ
หรือว่าใช้ในองค์กรทั่วไปก่อนนะครับ
ด้านผู้จัดงานมอเตอร์โชว์ระบุว่า
งานครั้งนี้นำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่
รถยนต์ไฟฟ้าไม่น้อยกว่า สิบ รุ่น
รวมถึงฟอร์มวัน รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก สี่ ที่นั่ง
ราคาจับต้องได้ที่ หกแสนหกหมื่นสี่พัน บาท
ในราคาเกือบ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท
ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า
เตรียมจำหน่ายในไทยภายในปีนี้
โดยเชื่อว่าการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้า
มีการเติบโตสูงกว่าปีที่ผ่านมา
รถไฟฟ้าแนวโน้มก็ทำให้ทุกบริษัทเอารถไฟฟ้ามาหมด
เพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาพยายามจะปรับเรื่องรถไฟฟ้ามา

ก็คิดว่ายังก็ต้องค่อยดำเนินไป
แต่ที่สำคัญที่สุดคือรถปลั๊กอินกับไฮบิดนะครับ
ก็ปีนี้ก็ยังมีกันอยู่มากมาย
รถไฟฟ้าเนี่ยค่อยเติบโตครับ
แม้รัฐบาลจะช่วยเหลือโดยการไม่จัดเก็บภาษีสรรพสามิต
สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตภายในประเทศ
แต่ผู้ประกอบการมองว่ายังไม่เพียงพอ
ควรจะมีการสนับสนุนเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนต่างๆ
โดยเฉพาะแบตเตอรี่เพราะกว่าร้อยละห้าสิบ
เป็นต้นทุนที่มาจากการผลิตแบตเตอรี่
นอกจากนี้ยังต้องสนับสนุนเรื่องของสถานีชาร์จ
ค่าไฟสิทธิประโยชน์ต่าง

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน